อีกเรื่องหนึ่งนะครับคนที่โพสต์เขียนไว้แบบนี้
เคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
บรรดาแก๊งปลาหินหรือปลาขวดใส่รถ
ตกใจเลยครับสำหรับเรื่องนี้ก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มาเตือนภัยกัน
หลังจากประสบเหตุมือดีปลาขวดใส่กระจกรถ
ขณะที่ขับรถในพื้นที่จังหวัดระยองช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ผู้โพสต์ระบุว่าเตือนภัยชาวนิคมพัฒนาบ้านเรา
เคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ในเวลาตีหนึ่งสี่สิบนาที
โดยได้เดินทางไปแต่งหน้าลูกค้าในเมืองระยอง
แต่เมื่อถึงจุดยูเทิร์นหน้าบริษัทผลิตไก่ชื่อดังแห่งหนึ่ง

โดนกระจกหน้ารถเสียงดังมาก

ทีแรกคิดว่าเป็นก้อนหินแต่ตรวจสอบแล้วเป็นขวดเบียร์

แต่เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนอื่นอีก
แจ้งความไว้แล้วแต่จะเห็นหน้าคนปลาหรือเปล่า
ก็ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ขณะเดียวกันกล้องวงจรปิดใกล้พื้นที่เกิดเหตุ
สามารถบันทึกภาพไว้ได้นะครับ
โดยรถที่ถูกปลาขวดเป็นรถเก๋งที่ขับมาจากฝั่งตรงข้าม
จากนั้นนะครับมีรถจักรยานยนต์สี่คัน
ที่ขี่สวนทางมาคนละฝั่งเนี่ย

ผู้โพสต์ระบุว่าตำรวจคาดว่ารถจักรยานยนต์คันแรกเป็นคนป่า
เพราะว่ามีการเปลี่ยนเลนไปใกล้กับรถของผู้โพสต์

พบว่ากระจกหน้าเสียหายแตกร้าวไปทั้งแถบ

จึงนำเรื่องดังกล่าวมาโพสต์เตือนภัยผู้ที่สัญจรผ่านไปมา
ขณะที่ตำรวจเร่งติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ